ไหนพูดถึงเรื่องสัตว์แล้วกลับมาที่บ้านเรา

เรื่องนี้หลายคนเองก็ออกมาเรียกร้องนะคะ
โดยกรมประสุทธิ์ก็ได้สนธิกำลังตำรวจแล้วก็ทหารเข้าตรวจค้นโรงฆ่าสัตว์ย่านหนองจอก
หลังจากที่ได้รับร้องเรียนมาว่าโรงฆ่าสัตว์แห่งนี้เนี่ยไม่มีใบอนุญาต
อยากที่จะสร้างความเชื่อมั่นยิ่งช่วงนี้ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ว
ก็ต้องมีการพรุ่งนี้วันจ่ายแล้ว
เพราะฉะนั้นทางด้านเจ้าหน้าที่ก็เลยลงไปตรวจค้น

ไปติดตามได้จากรายงานของคุณเศรษฐาโสรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ
เจ้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายนะครับ

มามา แยกกันมาลงกัน มานี่มานี่มานี่ ตรงนี้ ครับ
ชายชะกันสองคนต้องหยุดชำแหละซากสุกรทันที
หลังเจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์พร้อมด้วยทหารและตำรวจ
นำกำลังเข้าตรวจค้นโรงฆ่าสัตว์ลำต้อยติ่ง
ย่านเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร
โดยสภาพที่พบชิ้นส่วนอวัยวะต่างของซากสุกร
ถูกวางอยู่ตามพื้นอย่างกระจัดกระจาย

แต่สิ่งที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้น
คือชิ้นส่วนภายในของสุกร

ซึ่งเป็นเชื้อโรคระบาดที่สามารถติดต่อไปสู่คนได้
ซึ่งเจ้าของโรงเชื่อได้การยอมรับว่า

และเตรียมส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าตามคำสั่ง
ครับคือลักษณะเนื้อปอดซีด
แล้วก็มีจ้ำเลือดกระจายทั่วเลยนะครับ
น่าจะเป็นสุกรที่ มีโรค ติดตัวด้วยนะครับ
ซึ่งในปกติแล้วพนักงานตรวจโรคสัตว์นี่
ก็อาจจะไม่อนุญาตให้เอาไปจำหน่าย
จากการตรวจสอบโรงเชือดสุกรแห่งนี้
พบว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่กรมปศุสัตว์ได้กำหนดไว้
และที่สำคัญคือเปิดดำเนินการแบบไม่มีใบอนุญาต
จากข้อมูลการสืบสวนพบว่ามีการแอบลักลอบชำแหละสุกร
และจำหน่ายแบบผิดกฎหมายมานานกว่า สิบห้า ปี
โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นตลาดสดในพื้นที่บางนาและดอนเมือง
ขณะที่ผู้ประกอบการอ้างว่าที่ผ่านมา
พยายามจะขอใบอนุญาตแบบถูกต้อง
แต่ก็ไม่เคยผ่านเกณฑ์การพิจารณาของกรมประสุทธิ์
แต่ผมก็ทำแล้วทำทุกอย่างแล้วตามที่เขาแก้ไขแล้ว
แต่มามามายังไงผมก็ไม่รู้ว่ามาก็ตรวจบอกไม่ผ่าน
กแต่จริงๆถามว่าสกปรกไหมไอ้ทั้งที่ระหว่างทำเนี่ยระหว่างที่กลางวันเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานมันก็อาจจะดูว่าพื้นอาจจะมีเปื้อนบ้าง

ขณะที่นายธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ระบุว่าการเข้าตรวจค้นและ การจับกลุ่มในครั้งนี้ชื่อพี่ไปแล้วด้วย
เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัย
และสร้างความมั่นใจในการบริโภคของพี่น้องประชาชน
ในช่วงของเทศกาลตรุษจีน

เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจค้นพร้อมกันทั้งสามจุด
ในพื้นที่เขตมีนบุรีคลองสามวาและหนองจอก
ซึ่งทั้งสามจุดพบว่าเป็นโรงเชือดที่ผิดกฎหมายทั้งหมด
สำหรับจุดที่หนึ่งนะครับจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
พบสุกรเป็นจำนวน แปดสิบสาม ตัว
และซากสุกรอีกเป็นจำนวนมากนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการนำไปทำลายในภายหลัง
เศรษฐาโสลิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สุดท้ายสุดท้าย